ตำรวจสพโพธารามนะครับนำตัวนางเจี๊ยบมาสอบปากคำอย่างละเอียด
เพื่อหาสาเหตุที่ทำให้น้องนาเดียเสียชีวิต
แล้วก็ทำไมถึงซ่อนเร้นอำพลางศพ
อย่างที่คุณผู้ชมก็ตั้งข้อสังเกตมา
จากนั้นนะครับก็นำตัวนางเจี๊ยบไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดยจุดแรกนะครับตำรวจพาไปที่บ้านที่เกิดเหตุ

เจี๊ยบให้การว่าออกไปซื้อฟางจะไปซื้อฟางมาให้วัวกิน
แล้วก็ปล่อยให้ลูกสาวของเธออายุสิบสองขวบ
อยู่กับน้องนาเดียกับน้องโมเดล
เธอบอกเธอออกไปประมาณครึ่งชั่วโมงแค่นั้นก็กลับมาที่บ้าน
มาเจอน้องนาเดียในสภาพหัวทิ่ม
อยู่ในเป็นร่องน้ำสำหรับล้างจาน
ซึ่งขณะนั้นลูกสาวของเธอที่อายุสิบสองขวบ
แล้วก็น้องโมเดลไปอยู่ในบ้านแล้ว
เธอจึงเอาน้องนาเดียขึ้นจากน้ำแล้วพยายามจะปั๊มหัวใจ
ซึ่งตอนนั้นเธอบอกว่าน้องนาเดียไม่มีชีพจรแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่เธอก็พยายามหลอกตัวเองว่าน้องไม่ตาย
แล้วตกใจด้วยตกใจด้วยสับสนไม่รู้จะทำยังไง
เอาร่างน้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยแบบที่เขาทำแผนให้ดูเนี่ยนะครับ
แล้วก็พาไปกินนมนอนนะครับ
กระทั่งเช้ามืดน้องนาเดียตัวแข็งแล้วนะฮะ
แล้วก็เธอกลัวความผิดจึงตัดสินใจเอาน้องไปฝัง
จากนั้นก็พาลูกสาวแล้วก็โมเดลนะฮะน้องโมเดลนะฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไร้จุดหมาย
จนไปถูกจับตัวได้ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ